คุณผู้ชมคะที่จังหวัดร้อยเอ็ดมีผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
เพิ่มหนึ่งรายนะคะเป็นผู้หญิง
รายนี้เนี่ยค่ะคือเขาไปเยี่ยมหลานที่กรุงเทพ
แล้วก็กลับมาที่ร้อยเอ็ดแล้วลูกสาวบอกว่าติดโควิดสิบเก้า
ตัวเองก็เลยไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าติดโควิดสิบเก้าเหมือนกัน
รักษาตัวอยู่แค่ประมาณเก้าวันเสียชีวิตนะคะ
ส่วนลูกสาวที่ติดโควิดสิบเก้าเหมือนกันเนี่ยยังอยู่โรงพยาบาล
พอเสียชีวิตแล้วเนี่ยก็ต้องมีการชาปนกิจทันที
ญาติพี่น้องทำอะไรไม่ได้ก็ได้แต่หยิบโทรศัพท์มือถือ
มาถ่ายภาพแล้วก็ให้ลูกสาวเนี่ยได้เห็นภาพผ่านทางมือถือ
เป็นวีดีโอคอลกันแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
รายนี้นะคะก็คือเป็นเพศหญิงอายุหกสิบปีนะคะ
ภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลดงสิงห์อำเภอจังหารค่ะ
พฤษภาคมไปเลี้ยงหลานที่กรุงเทพ
พฤษภาคมก็ นั่งรถส่วนตัวพร้อมลูกสาวและครอบครัวห้าคนนะคะ
ก็คือกลับมาที่ร้อยเอ็ด
พฤษภาคมลูกสาวกับครอบครัวกลับกรุงเทพ
พฤษภาคมตัวแม่เริ่มมีไข้
พฤษภาคมลูกสาวบอกแม่ว่าหนูติดโควิดสิบเก้านะ ครับ
พฤษภาคมโรงพยาบาลจังหารก็เก็บตัวอย่างส่งตรวจหาเชื้อ
พฤษภาคมผลตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า
ก็เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะคะ
พฤษภาคมเหนื่อยหอบใส่ท่อช่วยหายใจและเครื่องช่วยหายใจ
พฤษภาคม สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีเสียชีวิต
ที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดรักษาตัวประมาณแค่เก้าวันเนี่ยค่ะ
ทีนี้ค่ะช่วงเช้าวันนี้ทางกู้ภัยอโศก
นำร่างผู้เสียชีวิตไปชาปนกิจนะคะ
คนที่ไปร่วมงานมีแค่น้องชายของผู้เสียชีวิตคนเดียวเลยค่ะ
แล้วก็หยิบมือถือมาถ่ายภาพแบบนี้ค่ะ
ก็ให้ลูกสาวของผู้เสียชีวิตที่เขาก็ป่วยโควิด สิบเก้า อยู่โรงพยาบาล
ได้ดูภาพผ่านหน้าจอมือถือ
ก็เป็นการจากไปอย่างเดียวได้นะคะ
ท่ามกลางเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยก็มีพระพิสุกนะคะ
ในการทำพิธีที่วัดบุรพาพิรามอีกหนึ่งรูป
นี่คือการชาปนกิจศพผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าค่ะ
มันเป็นโรคแห่งการเจ็บไข้ได้ป่วยที่ โดดเดี่ยวเดียวดายจริงนะครับ
เวลาติดเชื้อไปรักษานี่ก็เดียวดาย

ถ้าโชคร้ายถึงขั้นอาการหนักเสียชีวิตนี่ยังยิ่งเดียวดายใหญ่